ถือเป็นธรรมเนียมที่ปฏิบัติกันในทุกเทศกาลสำคัญอย่างวันขึ้นปีใหม่หรือว่าวันสงกรานต์นะครับคุณผู้ชมครับ
ที่ผู้นำรัฐบาลคณะรัฐมนตรีรวมทั้งผู้นำเหล่าทัพ
จะเข้าไปขอพรจากพลเอกเปรมตินสุรานนท์ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษนะครับ
แล้วก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ทุกฝ่ายก็จะจับตามองว่า
พลเอกเปรมซึ่งเป็นผู้อาวุโสของบ้านเมือง
จะส่งสัญญาณจะให้กำลังใจ
หรือว่าให้ข้อคิดอะไรไปยังรัฐบาลในช่วงเวลานั้นบ้าง
ในปีนี้ก็เช่นกัน ติดตามจากรายงานครับ
เป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาอย่างยาวนาน
สำหรับการเข้าอวยพรพลเอกเปรมตินสุรานนท์
ประธานองคมนตรีและรัฐบุรุษในช่วงเทศกาลสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นวันคล้ายวันเกิดสงกรานและปีใหม่
ของนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
โดยเฉพาะในยุครัฐบาลคอสช.
ที่มีผู้นำชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ชื่อนี้การันตีความเป็นลูกป๊า

คำขอบคุณบวกข้อแนะนำของผลเอกเปรม
จะมีนัยยะสำคัญซ่อนอยู่
กลับไปเมื่อครั้งผลเอกประยุทธ์
นำคณะรัฐมนตรีเข้าอวยพรปีใหม่ สองพัน
พลเอกเปรมบอกให้พลเอกประวิตรวงสุวรรณ

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ผลเอกธนศักดิ์ปฏิมาประกอบ

และรองนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นอีกสองคน
ช่วยพลเอกประยุทธ์ทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง
เพราะเชื่อว่ายิ่งเหนื่อยมากเท่าไหร่

ภายใต้การนำของผลเอกประยุทธ์และผลเอกประวิทธิ์
จะทำให้ความเหนื่อยสิ้นสุดโดยเร็ว

พลเอกเปรมบอกกับพลเอกประยุทธ์ว่า
พวกเราไม่ได้เข้ามาเพื่อหวังอำนาจ
แต่เข้ามาเพื่อชาติบ้านเมืองและประชาชน
พร้อมยืนยันว่าแม้จะอายุมากแล้ว
แต่จะช่วยคิดและให้กำลังใจ
ให้ความรู้ในฐานะเพื่อนมิตรและความสามัคคี
ก่อนจะเน้นย้ำเรื่องการทำความดี
ที่จะเป็นเกราะป้องกันไม่ให้อะไรมาทำอันตราย
และจะช่วยให้พบกับความสำเร็จ
เช่นเดียวกับการเข้าอวยพรวันคล้ายวันเกิดที่ทุกครั้ง
พลเอกเปรมมักจะพูดให้กำลังใจ
ผลเอกประยุทธ์และคณะรัฐมนตรี
มุ่งมั่นทำงานเพื่อชาติบ้านเมือง

ที่ยืนยัน จะทำทุกอย่าง เพื่อ ช่วยให้พลเอกประยุทธ์นายกทุก คน
สามารถบรรลุภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชาติให้ได้

อย่าสนใจคนที่วิพากษ์วิจารณ์
มุ่งมั่นปรารถนาทำเพื่อชาติบ้านเมือง
พร้อมขอบคุณและย้ำถึงความเป็นมิตรที่ดีต่อกันของทุกคน

ไม่ว่าจะจนลงรวยขึ้นหรือไม่ได้ทำหน้าที่แล้ว
โดยเฉพาะการเข้าอวยพรปีใหม่ครั้งล่าสุด

รักษาสัญญาที่จะคืนความสุขให้ประชาชน
เพราะขณะนี้แทบจะไม่เหลือผู้สนับสนุนเหมือนเดิมแล้ว
และเพิ่มเติมกองหนุนให้มากขึ้นให้ได้

ประโยคสำคัญที่แสดงออกถึงความเป็นห่วงเป็นใย

ที่ต้องการสื่อสถานการณ์ความเป็นจริง

ตระหนักและกลับไปทบทวน
หาคำตอบให้ได้ว่าเพราะเหตุใดถึงไม่เหลือกองหนุนแล้ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน